เราเป็นคนโพสต์เอง อ่าโพสต์เอง

เองแหละ ทำไมถึงมาโพสต์อะไรแบบนี้ลงลงบนโซเชียลอะ มันก็เคย
ลักษณะที่มันก็
ไปใส่ตรงไหนดีก็ใส่ตรงนั้นใจนะเนาะ
ใส่ตรงหัวใจนั่นนะนิดหนึ่งเนี่ย
บางงานเขาก็มีฐานะที่มันจะทำได้
บางงานก็เราอยากจนเราก็ช่วย
เราก็อยู่ตรงนี้ เราก็รู้จักชุมชนตรงนี้

คือลักษณะการ
เหมือนว่ามีคนมาทำบุญแต่ว่าเป็นคนที่มีกำลังมากพอที่จะทำ น้อย อืมมันเหมือนเป็นอาการแบบน้อยใจนะครับหลวงพ่อที่แบบที่มาพบแบบนี้ เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันก็
มันก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นดิ มันก็อย่างนั้นแหละ
แต่ความอยากได้ของมันไม่ใช่อยากได้หรอก
แล้วก็เราก็รู้อยู่ว่า เรา เราเป็นอุปัชฌาย์มาถึงเท่าไรยี่สิบห้าปีแล้ว ใช่ไหม
ปีแล้วที่นี่เราก็รู้ว่าเขามายังไงอะไรยังไง

มันก็บทสรุปว่ามันถ้าเราจะเอามา สร้างมาทำนี่มัน ตรงสุดนี่คงไม่ได้หรอก
แต่ว่าเอาเงินเดี๋ยวส่วนนี้มาใช้จ่ายทั่วๆไป อะไรไปนี่มันก็ได้อยู่
มีงานมีการอะไรก็ ช่วยไป มีใคร ทอดประปาทอดกฐิน
เนี่ยเงินพวกในส่วนนี้นี่แหละ
โอ้อันนั้น เราให้พวกที่ไม่ได้น้อมเข้ามาตัวเองดอก

Wrong.ใช่น้อง
คนนี่ มันอย่าง เทปูนลาดนี่ไม่หรอกก็ก็
มาบริจาค เขาก็โทรมา ก็เขาบอกก็เลยเออมัน
มองมันเลย เราก็จะไป
เองเองอาจจะพูดด้วยกันเองเป็น
ฆราวาสเองก็จะพูดเองก็จะด่าตัว

ก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะทำยังไงใช่ไหมพระก็คือ
ก็บอกต้นเออพูดแล้วว่าคือเราไปขอกันไม่ได้ขอได้แต่ญาติ
ญาติพี่น้องคนอื่นไปขอไม่ได้หรอก ถ้า
ถ้าวินัยจริงๆอะ เอออย่าต้อง
การจะได้อะไรอะไรนี่ขอญาติพี่ญาติพี่น้อง แต่ถ้าเป็นกิจของสงฆ์นี่เราสามารถระบุจำนวนเงินที่เราจะขอจากญาติโยมเข้ามาทำบุญได้
มันไม่ได้หรอกถ้าผ่าขึ้นไม่ได้หรอก
ถ้าเอาจริงนะถ้าถ้าจะเอาแบบเคร่งครัดวินัยจริงนี่ไม่ไปขอก็ไม่ได้หรอก
ขอกฐินขอผ้าป่าแล้วก็ไม่ได้ยิ่งกฐินนี่ไม่ได้เลย
ไอ้ที่ทำกันนั่นน่ะ
มันมันมันผิดกิจของสงฆ์ผิดวินัยสงฆ์อะไรยังไงครับผม เออมันก็ มันก็ดูเอาแต่โยม ดูเอาว่าไอ้สิ่งเราทำมันก็มันไม่เหมาะสม
แต่ พระมันก็เหมือนกับทางโลกกันแหละมันก็มี อย่างหนักอย่างกลางอย่างเบานั่นแหละ
มันก็เหมือนในวินัยข้าราชการมันก็มีวินัย บริษัทอะไรต่างๆมันก็ เหมือนอย่างโยมเหมือนกันนั่นแหละ
ทำงานอยู่ใน ไทยรัฐเนี่ยไม่รอ เขาก็มีกฎมีระเบียบ ทีนี้เราไปทำถูกทำผิด
มันก็มีโทษของมันนั่นแหละ ก็เหมือนกันนะมาตรฐานเดียว
นั่นแหละ คือหลังจากที่ที่โพสต์ไปแล้ว มีการหลวงพ่อในส่วนตัวหลวงพ่อที่ถูกแบบโดนเรียกไปเตือนหรือโดนทำโทษอะไรหรือว่าโดนอะไร ก็ไม่เห็นมีใครโทรมา
ไม่เห็นมีใครโทรมาอะไรมาไม่มีใครเตือนนะโยม
เจ้าคณะตำบลเขาก็

ตำบล เออได้เลย
แต่ว่าเจตนาที่โพสต์ไปคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการว่า คนรวยต้องทำเท่านี้ คนจนต้องทำเท่านี้ใช่ไหมครับ ให้ทำตามกำลังที่มี อ่าใช่โยมใช่
ตามกำลังที่มีคนไหนไม่มีก็ช่วย
บวชก็คนนั้นไม่มีก็บวชให้ไม่บวชฟรี นี่ก็บวชฟรีองค์หนึ่งนี่
มีอุชาเอออุชาจ่ายเองถวายกุศลเองถวายพระหัตถบาทเอง
ให้เอง ใครตายไม่มีก็ มาจัดงานศพค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เอา

คือณเงินส่วนทำบุญส่วนนี้ครับหลวงพ่อที่เขามาบวชมาอะไรเนี่ย ขอถามนิดนึงว่าเป็นเงินหลวงพ่อจะรับไว้ใช้ส่วนตัวหรือว่าเป็นเงินมาบูรณะวัดครับ สำหรับ
ถ้าว่าวัด วัดขาดแคลนเนี่ยไม่ถึงนาทีเราจะทำจะทำเราก็ทุ่มให้หมด

เพราะว่า มีอะไรก็ทุ่มในวัดเพราะวัดนี่มันยังมันยังอยู่จะต้องพัฒนาเยอะ
หนึ่งเป็นวัดเก่าวัดแก่ของหมู่บ้าน แต่ว่า อาตมาก็ไม่ได้ ตั้งแต่สร้างโบสถ์มาเสร็จมาแล้ว
สังสีมาแล้วนี่มันก็ มันก็ ระยะสิบปีนี่ก็ก็ค่อยๆแบบว่าอยู่ พอแต่แค่ ซ่อมแซมอะไร
ที่นี่ก็มาระยะห้าปีนี่ มาสร้างศาลาสร้างอะไรต่ออะไรอีกอะไรอีกหลายๆสิ่งหลายอย่าง
พัฒนาใหญ่ก็เริ่มก็เริ่มพัฒนาใหญ่อยู่ปีนี้ระยะสี่ห้าปีนี้
เนี่ย หลวงพ่อครับทำไมทำไมหลังจากที่โพสต์ไปแล้วทำไมตอนนั้นตอนนี้ทำไมถึงลบโพสต์ไปแล้วครับ คือ
คนทุกคนนี่ เขาชอบให้ เขาชอบให้เรายอมบ้าง ใช่ไหมโยม
ถ้าเรายอมเขาก็ชอบใจ เราถอยจะก้าวเราถอยลงไม่ไม่ดีกว่าเลยใช่ไหม
การถอยไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ ไม่ใช่ว่าเราจะยอมแพ้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ก็เหมือนสงครามเนี่ย ลุกเป็นถอยเป็น

ก็ผิดที่โพสต์แบบนี้ไปนะ ใช่เราก็
ให้เขาสะใจอะไรบ้างเออ
แสดงว่ามัน ยอมรับแล้วอะไรแล้วก็ให้เขาดีใจบ้าง
เออนั่นแหละ
ดีใจ แต่แดงมันยอมรับผิดแล้วอะ

เขาก็

ก็สบายใจ อืมถ้าอยากจะบอกให้ให้คนดูหรือให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาเข้าใจอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมครับว่า
ก็ติเตียนก็ติเตียนได้
แต่ว่าก็อย่าไปใช้คำหยาบอะไรนะ
อ มันก็
อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่อมมีผิดพลาดก็
เราก็ปรับปรุงตัวใหม่อะไรใหม่ทำให้มันดี
แล้วเราก็ให้ติเตียนได้ชมได้
เออนั่นแหละ นั่นแหละ แค่อยากแค่อยากจะบอกว่า มีก็ช่วยแบบ ทำบุญเยอะหน่อยจะได้ สร้างวัดนะครับ นั่นแหละ สมเหตุสมผลหน่อย มันเป็นเป็นเป็น

เขาไม่บางองค์เขาไม่พูด แต่คน

จะยิ้มอยู่ เออดีไว้มีตัวนี้เป็นศูนย์
นะ นั่นน่ะ บางคนเนี่ยบางรูปบางองค์

อดีว่ะมีโพลศูนย์หาละ พูดในสังคมก็รู้บ้าง เออไม่หรอก